ที่อยู่ในกระสอบและกระสอบนี้
ถูกคนใจร้ายเอามาวางไว้

เจ้าของบ้านเขาตื่นมาตกใจค่ะ
ตอนแรกเขาก็ปกติตกใจหนักอยู่แล้ว

มาเป็นครอบครัวมากันห้าตัวนะคะ

เขานอนนิ่งอยู่ในกระสอบเลยนะคะ

แววตาทำยังไงได้ล่ะคะ

ใจดีมากเลยนะคะดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
โอ้เอามาปล่อยเป็นครอบครัวเลยอะทำไมมันเร็วอื้อหือ
จังเอ้ยทั้งทั้งนั่นเลย แมวลูกแมว
สาม ชอบมั้ง เออแต่ก็เห็นรักเนี่ย ใครวะ

แล้วก็ไม่ร้องไม่อะไรเลยสงสัยกลัว
แปลว่าน่าจะมาปล่อยเมื่อคืนเนี้ย ลูกตั้งกี่ตัวนะ ลูกสามสี่

แต่ถือว่าโชคดีมากที่มันหายใจได้นะคะ
เพราะว่ากระสอบลักษณะนี้มันจะมีช่องว่าง

คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอก

เปิดดูไม่ใช่ตัวเดียวที่ตกใจ

มาเป็นครอบครัวมาพร้อมหน้าพร้อมตานะคะห้าตัว

แม่ค้าชื่ออุ้มโพสต์คลิปนี้ช่วงสายวันนี้นี่เอง

ความจุดจุดจุดคุณผู้ชมช่วยช่วยเติมหน่อยได้ไหมความจุดจุดจุด

ก็เอาแมวมาปล่อยหน้าบ้านชาวบ้านเขา

เข้ามาดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าสงสารแมวจังเลย

คาดว่ามีคนเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
เหตุการณ์นี้คาดว่านะคะ

น่าจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แม้จะมีการมัดอย่างแน่นหนาสำหรับถุงปุ๋ยนี้
แต่ว่าถุงลักษณะนี้อากาศสามารถถ่ายเทได้

ดำไปดมถุงก่อนนะคะตัวนั้นเป็นของบ้านคนโพสต์เอง
มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรต่อไป
อยากให้คนโพสต์อัปเดตเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่า
สรุปแล้วมีคนมารับเลี้ยงหรือเปล่านะคะ
และมีหลายคนเสนอตัวขอรับเลี้ยง
แต่ว่าสุดท้ายค่ะเจ้าของบ้านซึ่งเป็นคนโพสต์เองตอบว่า
พ่อของเธอจะเป็นคนรับเลี้ยงเองทั้งหมดนะคะ
มีชาวเน็ตมาชื่นชมเป็นจำนวนมาก
สรุปบ้านคุณพี่มีแมวกี่ตัวคะ
เพราะว่าที่เลี้ยงอยู่แล้วก็มีประมาณหนึ่งตัวแล้วนะคะ
ตอนนี้แสดงว่าโอ้โหน่าจะมีหกตัวแล้ว
แต่ว่าต้องขอบคุณนะคะใจบุญมากค่ะ
ก็โชคดีนะคะมาอยู่บ้านที่เขามีกำลังจะรับเลี้ยงต่อได้นะคะ